เป็นจังไหนล่ะโซได้บ่ล่ะป้านั่นแหมสูบน้ำมดบ่อละบ่
เอาปลาคอด้วยคุณทัศนัยเราหมักตัวใหญ่จ้าจ้าเดี๋ยวมาซอยเดี๋ยวมาซอย
ระวังนำระวังนำจ้ะหน้าแรงเข้าใจอยู่เข้าใจจ้ะ
คุณผู้ชมสวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศกันแล้วนะคะ
ตอนนี้ใครจะเตรียมออกไปทำงานเนี่ยนะคะตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อย
เพราะภาคเหนือตอนนี้เนี่ยฝนกระหน่ำเทลงมาแล้วหนักบางพื้นที่แล้วก็ฝนตกระปลายบางพื้นที่
พร้อมกันให้ดีค่ะเพราะไม่ใช่แค่ภาคเหนือเดี๋ยวพรุ่งนี้
เมื่อรืนนี้กรุงเทพภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสาน
ก็จะได้รับฝนชุ่มฉ่ำไม่แพ้กันเลยนะคะตรวจสอบข้อมูลกันค่ะ
จากแผนที่อากาศภาพถ่ายโดยเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
ภาพถ่ายดาวเทียมที่เห็นอยู่นี้คือณปัจจุบันเลยนะคะ
คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าตอนบนของประเทศไทยมีเมฆปกคลุมอยู่ประปรายนะคะ
เป็นภาพที่ทำให้เราได้คาดการณ์เอาไว้ว่าภาคเหนือภาคอีสานเนี่ย
กำลังจะมีฝนส่วนภาคใต้นี่ถือว่าเบาบางเลยนะคะ
ไปดูโมเดลที่ทำให้เราเห็นกันเป็นแต่ละช่วงเวลาเลยดีกว่านะคะ
จะมีพื้นที่สีฟ้าปกคลุมอยู่เป็นการจำลองระบายสีให้เห็นว่าจุดนี้นะ
จะมีฝนสีฟ้าฟ้าแบบนี้ตกปานกลางนะคะสีเริ่มเขียวเขียวเหลืองเหลืองเนี่ย
เริ่มตกหนักเพราะฉะนั้นเชียงรายเชียงใหม่แม่ห้องศร
ต้องระมัดระวังเดี๋ยวฝนเนี่ยจะคล้อยเลื่อนลงมาเรื่อย
เพราะว่ามันจะพัดไปทางด้านตะวันออกคือทางภาคอีสาน
เพราะโดนลมตะวันตกเนี่ยค่ะก็คือมาจากทางอินเดียนะคะ
พัดไล่ฝนมาเรื่อยและยังมีลมใต้มีลมตะวันออกเฉียงเหนือ
แล้วก็มีมวลอากาศเย็นมาด้วยก็เลยทำให้เกิดฝนช่วงนี้
ยิ่งสีชมพูเข้มแถบจังหวัดเลยเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
พรุ่งนี้เตรียมพร้อมให้ดีนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวเลย
จะออกไปไหนเนี่ยก็ดูก่อนว่าจะควรไปหรือไม่
ยกเลิกได้หรือเปล่าเพราะฝนค่อนข้างหนักเลยทีเดียว
รวมไปถึงแถบบึงกาลสกลนครอุดรสกลสกลนครมุกดาหารด้วย
ส่วนกรุงเทพมหานครตั้งแต่พรุ่งนี้เช้าก็เริ่มมีฝนมาเจอแล้วนะคะ
แล้วก็คงจะต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบและภาคตะวันออกเป็นลำดับถัดไปนั่นเองค่ะ
เอาเป็นว่าแปดเก้าสิบเตรียมพร้อมรับฝนกันด้วยค่ะ
ส่วนคลื่นนะคะก็ยังคงมีภาคใต้ตอนล่างฝั่งอ่าวไทย
ยังคงมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรอยู่

แต่ว่าช่วงนี้หลายจังหวัดทางภาคอีสาน

หนาวกับร้อนเนี่ยทำให้น้ำเนี่ยไม่ค่อยมี
เพราะฉะนั้นค่ะนี่แหละก็คือความเดือดร้อน
ของพ่อแม่พี่น้องที่จังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ตอนนี้สถานการณ์น้ำในเขื่อนใหญ่ทั้งเขื่อนลำตะคองเขื่อนลำพระเพิง
เขื่อนมูลบนเขื่อนลำแซะ
มีปริมาณน้ำพอใช้เฉพาะในเขตพื้นที่ชลประธานเท่านั้นค่ะ
นอกนั้นก็คือน่าเป็นห่วงมากจริง
คาดการณ์กันนะคะว่าปีนี้เนี่ยข้อมูลมาบอกว่า
โคราชจะมีพื้นที่เสี่ยงประสบภัยแรงห้าสิบห้าหมู่บ้านในแปดอำเภอ
แล้วก็จะแรงหนักสุดยี่สิบแปดหมู่บ้าน
แต่ฝนจะมาในช่วงระยะนี้เนี่ยก็เตรียมกักเก็บน้ำกันเอาไว้ให้ดี
และข่าวดีคือว่าหน้าร้อนปีนี้จะเป็นร้อนเปียก
คือจะมีฝนลงมาเยอะด้วยนะคะ
ไปต่อกันที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้าง
อากาศร้อนแบบนี้ใช่ว่าจะไม่มีดอกไม้สวยนะคะ
ดอกไม้ที่เหลืองอร่ามงามตานี่คือดอกสุพรรณิกาค่ะ

ใกล้หน้าร้อนแล้วหมดหน้าหนาวก็มีดอกไม้สวยเหมือนกัน
จุดนี้คือถนนสายแม่วางอำเภอห้วยมะนาวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ดอกสุพรรณิการหรือว่าบางท่านจะเรียกดอกฝ้ายคำ
ถูกปลูกเต็มสองข้างทางและตอนนี้บรานสะพรั่งจนร่วงโรยหล่นลงพื้น
เรียกว่าสวยงามเหมือนพรมสีเหลืองเลยค่ะ
แล้วก็เป็นระยะทางยาวถึงสองกิโลเมตร
ใครขับผ่านนี่อดใจไม่ไหวนะคะ
ต้องจอดรถลงไปเก็บภาพประทับใจกันค่ะ

เพราะหลังจากที่ฝนตกลงมาในช่วงนี้
เป็นฝนที่ตกไม่ใช่ในฤดูฝนเขาเรียกว่าฝนชะช่อมะม่วง
ก็จะตกลงมาในระยะนี้
หลังจากนั้นเดี๋ยวจะหนาวแล้วค่ะคุณผู้ชม

และตรวจสอบสภาพอากาศในรู้ก่อนร้อนหนาวกัน
ดิฉันไปสูบน้ำหาปลาก่อนนะคะ
ก่อไฟรอจะปิ้งปลาให้กับทั้งสามพิธีกรสามผู้ประกาศแล้ว